สายตาเขาเนี่ยจะดีกว่าคนถึง ยี่สิบ เท่า
หูเนี่ยจะดีกว่าคนถึง สามสิบ เท่า
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือจมูกของสุนัขเนี่ยครับ

ถ้าเป็นเคสคนร้ายนำยาเสพติด มาไว้ในรถยนต์นะครับ
ถ้าเราใช้เจ้าหน้าที่ในการค้นหาเนี่ย
บางทีอาจจะใช้เวลาถึง ยี่สิบ นาทีถึง หรืออาจจะกินเวลาไปถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยครับ
สุนัขตำรวจ ในเมืองไทยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมองภาพว่า

คือเขาไม่ได้มองเห็นความสำคัญในในเรื่องนั้นมากกว่าครับ
แต่ทั้งต่างประเทศเนี่ยเขาจะจะให้เกียรติยินดีมากโอ้ เค ไนน์ เหรอ เพราะว่ามีความสามารถพิเศษ
คือตำรวจอะ โดยโดยทั่วไปคือออกเวรก็จะถอดชุด วางอาวุธปืนวางวิทยุสื่อสารก็คือจบภารกิจแล้ว
แต่ตำรวจที่นี่วันหยุดเราก็ต้องดูแลเพราะว่าเรารักเขาแล้วเขาก็เหมือนลูกเราคนหนึ่งอะครับ
ในต่างประเทศเขาก็จะโอ้โหคุณสุดยอดมากเลยคุณมีความรับผิดชอบในการดูแลสุนัข
แล้วก็ในการทำงานด้วยใช้อาวุธปืนด้วยโอ้ very good
สุนัขกู้ภัยครับ ครับก็จะเอาไว้ใช้ในการค้นหาผู้ประสบภัยอย่างเช่นตึกถล่มหรือคนพลัดหลงครับ

ครับก็จะใช้ในการตามหาคนร้ายครับ
สุนัขค้นหายาเสพติดนะครับ

สายพันธุ์ของสุนัขจริงๆที่เรานำมาใช้เนี่ย
มีทั้งหมด ห้า สายพันธุ์ครับ หนึ่งก็คือ

เยอรมันเชฟเพิร์ดครับ สามเป็นพันธุ์วิสลา
หรือว่า Hungarian Vizsla ครับ แล้วก็ สี่ ก็จะเป็นพัน

อีกหนึ่งพันก็จะเป็นพันธุ์ดัตช์เชฟเพิร์ด
เมื่อก่อนเนี่ยมีการนำสุนัขสายพันธุ์อื่นมาใช้ด้วย

หรือว่าจะเป็นพันธุ์เล็กแจ็คลัสเซล

แต่คราวนี้พันธุ์พวกนั้นอะบางที เขาออกไปทำงานแล้ว
เจอสภาพอากาศร้อนๆนะครับเขาไม่ได้เป็นหมาเมืองร้อนนะครับ
เขาก็จะรีดประสิทธิภาพออกมาได้ไม่ดีมาก
น้องคนนี้ชื

อันนี้เป็นสาวน้อยครับ
ก็น้องไอรีนครับนิสัยเขาค่อนข้างน่ารักแล้วก็ขี้อ้อนนะครับ

ข้อดีของเขาเลยก็คือเขาจะทำได้ละเอียดกว่าตัวผู้

ถ้าในภาษาของสุนัขก็คือเขาจะค่อนข้างสุขุม
ทำการค้นหาละเอียดค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
แต่สุนัขตัวผู้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะ alert
แล้วเวลาทำการค้นหาก็เหมือนจะ random ไปก่อนเลย

แล้วก็ถ้าไม่เจอก็จะค่อยๆมาหาละเอียดละเอียดไปทีละนิดครับ

เมื่อก่อนเคยมีโครงการนำหมาไทยเข้ามาฝึกนะครับ
ฝึกให้ดมยาเสพติดค้นหาวัตถุระเบิดได้
แต่คราวเนี้ยนิสัยของหมาไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะอินดี้หน่อย

วันนี้ฉันไม่อยากออกไปทำงานก็คือไม่ไป
หรือวันนี้ฉันไม่อารมณ์ไม่ดีไม่อยากดมก็คือ
สั่งให้ทำอะไรก็ไม่ทำรู้แต่ว่าไม่อยากทำอ่า
เป็นพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ครับ
เพศผู้อายุประมาณสามขวบครับ

ในเรื่องของการการชี้จุด แล้วก็การเชื่อฟังคำสั่ง
ทำภารกิจสืบค้นพัสดุภัณฑ์วัตถุระเบิดครับ

จะถ้าเจอวัตถุระเบิดสิ่งบ่งชี้ก็คือการนั่ง

เป็นสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์เช่นกันเพศผู้

เป็นสุนัขที่ถือว่าเป็นน้องใหม่ตอน
เพิ่งรับเข้ามาก็เป็นดาวรุ่งแล้วครับ
สิงห์เนี่ยจะเป็นสุนัขที่ใช้สืบค้นยาเสพติด

คือการคุยกับการจ้องมอง
ลักษณะการจ้องมองของสิงห์เมื่อเจอยาเสพติดคือ
การนั่งนิ่งมองสิ่งของก็จะจ้องมองสิ่งนั้นครับ

สุนัขตัวนี้ลักษณะพิเศษของเขาที่ที่เป็นที่หนึ่งคือความกล้าหาญคือไม่กลัวเสียงดัง
แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นนักล่า
อันนี้เราใช้สำหรับภารกิจสุนัขตลอยติดตามคนร้าย
สุนัขโคราช ตัวนี้ก็เป็นน้องใหม่เช่นกันครับ
อายุประมาณสองขวบเป็นเพศเมียนะครับ
การฝึกสุนัขกู้ภัยเนี่ยมันจะมีสองแบบก็คือ

เช่นนั่งเช่นนอนอยู่ในป่าหรือหลงป่าอย่างเงี้ย
ถ้าคนยืนเขาก็จะไม่ไม่ไม่เห่าไม่อะไร

ตรงเนี้ยน้องเขาก็จะค้นหาแล้วก็จะเห่าบอกว่า
มีผู้ประสบภัยซ่อนอยู่หรือติดอยู่ในบริเวณนั้นครับ
ครับสำหรับน้องเมลอนนะครับเป็นสุนัขพิเศษ
สุนัขเมลอนเนี่ยจริงๆเขาเขาค่อนข้างมีความสามารถมากอยู่แล้ว
กระโดดลอดห่วงอะไรเนี้ยเขาค่อนข้างเก่ง
แต่ด้วยความที่ที่เขาอินดี้หน่อยคือชอบหนีเที่ยว
เราจะหาเขาไม่เจออยู่บ่อยๆ
ที่แบบหนาๆเขาก็กัดออกได้นะครับ
แล้วพอเราใส่ปุ๊บเรากลับบ้านไปปุ๊บกลับมา

วันหนึ่งก็ผมก็ออกไปทำงานกลับมาปุ๊บ

ตลอดเลยครับ
อย่างน้องหมานะครับที่เรานำมาประจำการที่สุนัขตำรวจ

เขาเรียกว่าการฝึกสุนัขเชื่อฟังคำสั่งเบื้องต้น
ก็จะมีคำสั่งนั่งคำสั่งหมอบคำสั่งเดินชิด
การเดินในสายจูง การเข้าสังคมกับคนกับหมาตัวอื่นนะครับ

ครับครูฝึกเขาก็จะทำการดูแล้วว่า ตัวไหนเนี่ยครับมีแววที่จะไปด้านไหน
ครับก็คืออย่างถ้าตัวบางตัวชอบตะกุย
เขาก็จะมองแววไว้แล้วว่าตัวนี้ต่อไปเนี่ยต้องไปฝึกด้านยาเสพติด
ก็จะทำการฝึกเข้าสายงานในแต่ละด้าน
ก็จะเป็นระยะเวลาอีกประมาณ สี่ เดือนครับ
เสร็จแล้วถึงออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้
มีภารกิจของการได้เข้าไปช่วยคนเป็นสุนัขกู้ภัยครับคนพลัดหลงครับ
ในเคสนั้นจะเป็นเคสของป้ากุหลาบที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ทีมค้นหาเนี่ยได้ทำการค้นหามาแล้ว สาม วัน
ก็คิดว่าอาจจะไม่เจอแล้วหรือว่าอาจจะเสียชีวิตแล้วครับ
พอสุนัขตำรวจเราไปเนี่ยทุกคนก็มีความหวังครับครับ
เราก็ทำการ search อยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ
เดินขึ้นเขาเนี่ยเป็นระยะทางประมาณสามกิโลครับ
ทีมงานที่เขาได้ค้นหาอยู่แล้วเนี่ยไม่ไม่เชื่อใจเลยว่าจะเจอ
เพราะว่าเขาได้ทำการค้นหาตรงนั้นมาหลายวันแล้วครับ
จนเราไปเจอป้ากุหลาบมีชีวิตรอดอยู่ครับครับ
เราก็ประทับใจตรงนี้ที่ว่าหมาเนี่ยได้ช่วยชีวิตคนไว้ไว้ได้
คนก็คือที่ที่สุดของสุนัขกู้ภัยแล้วครับ
หน่วยสุนัขตำรวจเราเองเนี่ยก็ทำงานร่วมกับ
อ่าอย่างบางทีเราไปแบบไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ยครับ

แล้วก็เราก็จะเจอบางทีผู้โดยสารเนี่ย

ก็คือ จะเป็นสิ่งที่รบกวนระหว่างปฏิบัติหน้าที่

ก็จะเป็น ไปนอนแบบเฝ้า
ทำหน้าตาน่าสงสารคืออยากกินอะไรประมาณนี้ครับ
จะเสียทรงเลยครับ
เป้าหมายของสุนัขในการทำภารกิจ ทุกตัวทุกชนิดนะครับ

คือความรักที่ได้จากผู้บังคับสุนัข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

แปด ขวบก็คือเกษียณครับแล้วก็เกษียณเนี่ยมี สอง แบบด้วยกันก็คือแบบที่ หนึ่ง ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเจ้าของที่ดูแลมาเนี่ยนำกลับไปเลี้ยงต่อที่บ้าน แต่อย่างบางคนเนี่ยอาจจะมีสุนัขค่อนข้างหลายตัวแล้วครับเขาก็จะมีกลุ่มคนที่รักหมาเนี่ยมาขอไปเลี้ยงครับส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มคนที่เกษียณอายุเหมือนกันอยากหาสุนัขที่
เชื่อฟังคำสั่งได้ดูแลง่ายเพื่อไปอยู่เป็นเพื่อนในวัยเกษียณครับ